พาไปหาของกินกันหน่อยดีกว่าเช้าแบบนี้
ใครชอบทานปากหม้อกันบ้าง

แป้งนุ่มนะกลิ่นหอม ไส้เยอะ
โอ้โหมาที่นี่เลยค่ะ
ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
เขาบอกว่าเจ้านี้นี่เด็ดมากขายมานานกว่าห้าสิบปียี่สิบ

ร้านปากหม้อยายหลิ่งค่ะเจ้าอร่อยดั้งเดิม
อยู่ฝั่งประตูสี่ตลาดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ชาวมหาสารคามรู้จักแกเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ใครได้ชิมแล้วเหมือนต้องมนต์นะคุณ
ต้องวนกลับมาอีกวนกลับมาอีก
ชินแล้วก็ต้องกลับมาซื้อใหม่อีกรอบนึงเพราะมันอร่อยจริง
นางหลิงรัฐธารวดีแม่ค้าปากหม้อวัยหกสิบสามปีเล่าเลยนะคะว่า
ขายมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยขายชิ้นละบาท
แต่ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะเป็นชิ้นละห้าบาท
ชุดมีสี่ชิ้นก็ยี่สิบบาทค่ะ
สูตรปากหม้อเนี่ยเป็นสูตรเวียดนามดั้งเดิมสืบทอดกันมา

จุดเด่นคือความเหนียวนุ่มของแป้งแล้วก็รสชาติกลมกล่อมของไส้
ใช้หมูสับผัดผสมกับต้นหอม
ถ้วยตักน้ำซุปราดโรยกระเทียมเจียวกากหมู
ใครชอบรสแบบไหนปรุงไปเลยตามใจ
ใครอยากนั่งกินที่ร้านก็จะได้ดูลีลาการทำปากหม้อของยายหลิก

หรือจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านก็ชุดละยี่สิบบาทเท่านั้น

ขายทุกวันตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
ลูกค้าขาประจำขาจรเขาก็แวะเวียนมากินหลังเลิกเรียนเลิกงานกัน
บางวันเนี่ยต่อคิวนานเป็นชั่วโมงเขาก็อดทนรอ
เพราะว่า บรรยากาศร้านก็ดีแถมอาหารก็อร่อย
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งของดีประจำมหาสารคามเลยก็ว่าได้